บรรยากาศกันหน่อยนะคะมาดูบรรยากาศงานศพของอดีตนักแสดงชื่อดังนะคะ
พี่เบิ้มวิรยุทธ์รถโอชาค่ะซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศนี้เป็นไปอย่างโศกเศร้าเลยนะคะ
ญาติญาติกอดคอกันร้องไห้กับการสูญเสียครั้งใหญ่ของครอบครัวค่ะ
ที่วัดรุ้งอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเป็นสถานที่จัดงานศพของพี่เบิ้มนะคะ
อดีตนักแสดงชื่อดังที่ยิงตัวตายเสียชีวิตในวัยห้าสิบเก้าปีค่ะ
บรรยากาศพิธีรดน้ำศพเมื่อวานนี้ก็เป็นไปอย่างโศกเศร้า
ญาติพี่น้องต่างกอดคอกันร้องไห้ต่อการสูญเสีย
เมื่อวานนี้มีครอบครัวคนใกล้ชิดชาวบ้านที่ทราบข่าว

พี่สมปองพี่สาวของพี่เบิ้มวิรยุทธ์เล่านะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย

เพราะปกติน้องชายเป็นคนร่าเริง

ก็อาจจะเป็นสาเหตุให้มีความเครียด

ทำให้ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงนะคะ
โดยทางครอบครัวจะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพนะคะ
เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ตั้งแต่วันที่สองถึงหกสิงหาคม
และจะทำการชาปนกิจศพในวันอาทิตย์ที่เจ็ดสิงหาคมนะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่วีรยุทธ์ด้วยนะคะ